ทีมชาติไทยนะครับก็มาเก็บตกกันหน่อยนะครับเพราะว่าหลังจากที่เสมอ สองสอง แน่นอนโอกาสในการเข้ารอบยังมีแต่ว่าเราต้องลุ้นเข้าที่สองแล้วนะครับปิดโอกาสในการเข้ารอบเป็นที่หนึ่งของสายไปแน่นอนแล้วและเกมต่อไปต่อลมหายใจสำคัญคือไม่มีโจทย์อื่นนอกจากชนะทีมชาติ ยู เอ อี
นักเตะทุกคนยังมีกำลังใจนะครับถึงแม้ว่าจะมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์สำหรับฟอร์มการเล่นโดยรวมที่เรานั้นเสียประตูง่ายเดี๋ยวก็ไปติดตามรายละเอียดทั้งหมดกันนะครับ
รวมถึงความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นด้วยครับ
ควันหลงจากเกมเมื่อวานนะครับแฟนๆก็โอ้ออกอาการเสียดายแล้วก็ผิดหวังกันเลยนะครับหลังจากที่เราเก็บได้เพียงแค่หนึ่งแต้มจากทีมชาติอินโดนีเซีย โอกาสในการเข้ารอบก็ยังมีครับถึงแม้จะเลือนลางก็ตามนะครับ ซึ่งสรุปแล้วโดยรวมนะครับ ภาพที่ออกมาเนี่ย แฟนๆก็พูดถึงต่างๆนานานะครับแล้วก็เรื่องของการจัดตัวนิชิโนะก็มีประเด็นเหมือนกัน ส่วน
อดิศักดิ์ไกรสอนหาพื้นที่เรียกฟาวและจบสกอร์ได้ดี
ประสบการณ์ในเกมทีมชาติช่วยได้พอสมควร

ส่วนไม่ผ่านนะครับผู้เล่นก็มีเอ็นเอสโต้
นะครับเกมรับด้านซ้ายมีปัญหาส่งผลให้ทีมชาติเสียประตู
สุพรรณทองสงฆ์นะครับแม้ว่าจะมีจังหวะเข้าบอลสวยแล้วก็แอสซิสได้

เอกฤทธิปัญญาเล่นไม่ออกเพราะว่าโดนประกบ

เท่าที่ควรอาจด้วยประสบการณ์ที่ลงเล่นทีมชาติ
เป็นเกมทางการครั้งแรกนี่คือกระแสจากแฟนฟุตบอลนะครับ
ส่วนนักเตะที่รับการชื่นชมแน่นอนครับธนวัฒน์เนี่ยมีจังหวะในการสร้างสรรค์โอกาสให้กับทีมหลายต่อหลายครั้ง
แต่ถือว่าน่าเสียดายนะครับที่ไม่สามารถทำประตูได้
ธนวัฒน์ลงสนามในเกมอนาชาติให้กับทีมชาติเรียบร้อยทำให้อนาคตนั้นจะมีชื่อในทีมชาติชุดใหญ่ต่อไป
สำหรับสถิติของเจ้ากันนะครับในการเจอกับอินโดนีเซีย
สร้างโอกาส ห้า ครั้งมากสุดในสนามผ่านบอล สี่สิบแปด ครั้งมากสุดในสนามนะครับ
ผ่านบอลแม่นยำใน แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็จ่ายบอลในแดนคู่แข่งแม่นยำถึง เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์
แล้วก็เลี้ยงบอลผ่านคู่แข่งสี่ครั้งมากที่สุดในสนามครับส่วนเมื่อวานโซเชียลมีเดียมีการให้กำลังใจทีมชาติอย่างต่อเนื่องนะครับ
เช่นพี่ตูนบอดี้แลมนะครับ ก็มีการโพสต์ใน ไอ จี เป็นรูปของธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวร
พร้อมกับทงชาติไทยเพื่อร่วมให้กำลังใจในเกมนี้ ทีมไทยเหลือโปรแกรมนะครับ
การแข่งขันอีกสองนัดนะครับ วันที่เจ็ดมิถุนายนก็จะพบกับ ทีมชาติ ยู เอ อี ครับ
ในเวลาห้าทุ่มสี่สิบห้าแล้วก็สิบห้ามิถุนายนพบกับมาเลเซียในเวลาเดียวกัน
ไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองยิงสดส่งตรงถึงบ้าน
แล้วก็สามารถรับชมออนไลน์ที่แอปพลิเคชัน วี ที วี ครับ
ช่วงนี้ต้องขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนเบอร์ดี้เอสเปรสโซ่อร่อยได้ feel กาแฟสดครับ